เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษพญาเสือ
ส่วนที่กำลังกันกับทหารตำรวจและก็ฝ่ายปกครองกว่าห้าสิบนายครับ
เข้าไปตรวจยึดช้างป่าจากสวนสัตว์หัวหินซู

หลังพบว่ามีการนำช้างป่าจากอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน

รวมทั้งมีการไปตรวจยึดไปพบสัตว์ป่าคุ้มครองโดยเฉพาะเสือโครงอยู่
แล้วก็ไม่มีใบอนุญาตในการครอบครองด้วยครับ
ติดตามจากคุณสรอัตมรวิรังสีอรุณติดตามปฏิบัติการนี้พร้อมกันครับ

เป็นของกลางที่เจ้าหน้าที่ชุดพญาเสืออายัดไว้ตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
หลังได้รับการร้องเรียนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ซึ่งจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ก็พบว่า
ลักษณะของช้างไม่ตรงกับข้อมูลที่ปรากฏบนตั๋วรูปพรรณ
โดยเฉพาะอายุของช้างที่ระบุไว้ สิบแปด ปี
แต่ความจริงแล้วมีอายุเพียง สี่ ปีเท่านั้น
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ชุดการข่าวที่เฝ้าติดตามสวนสัตว์แห่งนี้แจ้งว่า
เมื่อคืนที่ผ่านมามีการเคลื่อนย้ายช้างออกจากสวนสัตว์แห่งนี้
ไปยังปางช้างภายในวัดอิติสุขโต
ซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่าเป็นช้างพังสมศรี
ที่เจ้าหน้าที่เคยอายัดไว้พร้อมกับช้างพลายบุญก่อนหน้านี้
กำลังเร่งตรวจสอบหาไมโครชิปที่ฝังอยู่ในช้างตัวนี้นะครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบข้อมูลในตั๋วรูปพรรณ
พบว่าไม่ตรงกับลักษณะของช้างตัวนี้ครับ
จากข้อมูลการสืบสวนเชิงลึกพบว่า
ช้างทั้งสองตัวได้ถูกขบวนการลักลอบค้าช้างป่า
นำออกจากอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
โดยลัดเลาะตามช่องเขาผ่านป่าละอู

วันที่เราตรวจพบเนี่ยช้างเนี่ยมันมีการสวมตัวชัดเจน

อายุตัวสิบแปดปี

มีความ ผิดปกติหลายเรื่อง
จากการตรวจสอบสัตว์ป่าภายในสวนสัตว์หัวหินซู
เจ้าหน้าที่ได้พบกับเสือโคร่งสองตัว

และนำเสือจากที่อื่นมาสวมสิทธิ์

เช่นหมีควาย นกยูง นกแก๊ก นาก และเสือป่า

และปลอมแปลงเอกสารทางราชการ

โดยช้างจะนำไปเลี้ยงไว้ยังศูนย์จังหวัดลำปาง

จะนำไปไว้ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางละมุง

จะนำไปไว้ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย

จะนำไปไว้ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาประทับช้าง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน โอ้ดูมัน